นี้ออกเดินทางไปกับใบตอง

เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลก
กันที่จังหวัดนครพนม

ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมด้วย

ผู้กู้เอกราชเวียดนามที่ต้องจารึกไว้
ก็ได้มาพำนักอาศัยที่บ้านนาจอกแห่งนี้
เพื่อหาแนวร่วมกอบกู้เอกราชให้กับประเทศเวียดนาม

จากต้นตำรับแบบนี้

ชาติไทยระดับมิชลินสตาร์
กบภูเขาค่ะกบเขาใหญ่
ออกเดินทางพร้อมกันวันเวลาใหม่

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่เดิม
กับรายการโอ้โหไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์นะคะ

เราย้ายเวลาความสนุกใหม่ก็คือเป็น
ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงนะคะ
และสัปดาห์นี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครพนม
เห็นแบบใส่ชุดเวียดนามเหมือนสาวเวียดนามชุดอาวใหญ่แบบนี้

พนมเท่านี้เองนะคะจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของลุงโฮ
ประธานาธิบดีโฮจิมิน
นี่หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าลุงโฮเนี่ย
เคยมาพำนักมาอาศัยอยู่ในเมืองไทยของเราด้วย
แปลงร่างนี่แปลงร่างเป็นสาวชาวเวียดนามกันก่อนนะคะ
ต้องบอกว่าสิ้นเจ้าสวัสดีค่ะ
แล้วจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไป
เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกกันที่
อนุสรสถานประธานโฮจิมินค่ะ
ไปรู้จักกับลุงโฮที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านนาจอกแห่งนี้
เพื่อหาแนวร่วมในการกรอบกู้เอกราชประเทศเวียดนาม
ชมบ้านจำลองของลุงโฮ
พร้อมกับเนี่ยค่ะข้าวของเครื่องใช้ต่าง

เพราะลุงโทบอกว่าจะได้ตื่นตัวตลอดเวลาคุณ

แล้วก็ยังมีรูปภาพทางประวัติศาสตร์

ทำความรู้จักกับวัฒนธรรมของอาหารเวียดนาม
ที่ร้านครัวเวียดนาม
นี่เจ้าของที่นี่นะคะคุณ
เขาสืบเชื้อสายมาจากเวียดนามแท้เลย
ใช่แปลว่าอาหารที่นี่คือเวียดนามแบบต้นตำรับเลยค่ะ
ประยุกต์รสชาติให้มันจัดจ้านขึ้นให้มันถูกปากคนไทย
แล้วคุณพี่เขาบอกว่าอาหารเวียดนามต้องทานแบบไหนรู้ไหมคุณ

คำใหญ่แน่นผักเยอะตาโต
โตทานกันแบบจัดเต็มไปเลย
ทานคำใหญ่มันต้องได้อารมณ์แบบนี้

อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าทานหรือกินเข้าไปแล้ว

มันต้องทานแบบนี้ถึงจะได้อรรถรส
เรื่องของของกินยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
เดินทางกลับมาย่านทองหล่อกันต่อค่ะ
ร้านที่รวมวัฒนธรรมอาหารของเพื่อนบ้าน
มาสร้างสรรค์ให้เป็นสไตล์ของร้านเอง
อย่างเมนูที่หลายคนคุ้นเคยก็คือเมนูอุ๊บไก่
เป็นอาหารชาวไทยใหญ่
เป็นอาหารที่แบบดิฉันเคยไปทานที่แม่ห้องศรมาแล้วทีนึง
แต่ว่าพอกลับมาทานที่นี่เขามาผสมกับผักขยง

แต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทยใหญ่เอาไว้อยู่
เขาใช้วัตถุดิบแบบไทยนะ
หน้าตาแบบไม่เหมือนอาหารไทยแต่ใช้วัตถุดิบไทย

กบจากเขาใหญ่อย่างนี้ ปลาคังอย่างนี้จากกาญจนบุรี
อกเป็ดจากปากช่องหรือว่าผลไม้อย่างเจ้าโทงเทง
นี่ค่ะคุณยกตัวอย่างให้ดูนะคะ

สามารถนำมาประยุกต์ได้เป็นอาหารที่น่าทานหลากหลายรูปแบบ
มารังสรรค์อาหารที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เห็นกันที่ไหน
ใช่แล้วแล้วก็ติดตามกันแบบเต็มให้จุใจกันเลยนะคะ
ย้ำอีกครั้งเราย้ายเวลาความสนุกมาเป็นวันเสาร์บ่ายโมงตรงแล้วนะคะ
กับรายการโอ้โหไทยแลนด์